เ
เรียกว่าอยู่เมืองไทยมาเกือบยี่สิบปีแล้ว
สำหรับแพนด้าน้อยน่ารักที่เปรียบเสมือนทูตสันทวไมตรีไทยจีน
แต่แล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ช่วงช่วงแพนด้าเพศผู้ที่มาพร้อมกับหลินหุ้ยก็ตายกระทันหันในวัย สิบหก ปี
โดยปกติแล้วแพนด้าจะมีอายุเฉลี่ยราว สิบสี่ถึงยี่สิบ ปี
แต่หากอยู่ในสวนสัตว์จะอยู่ได้ยาวนานถึง สามสิบ ปี
ต่อมาสวนสัตว์เชียงใหม่ได้แถลงผลชนสูตรพบว่า
เกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลว ทำให้อวัยวะภายในร่างกายขาดออกซิเจนจนตาย
สำหรับประวัติของช่วงช่วงกับหลินหุ้ยนั้น บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในวัยเพียง สาม ขวบ
ทางการไทยต้องทำตามเงื่อนไขของสัญญา คือ
จ่ายค่าธรรมเนียมพื้นฐานให้กับจีนคู่ละสิบล้านบาทต่อปีซึ่งถือเป็นราคามิตรภาพ
เพราะปกติจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐหรือสามสิบล้านบาท
ที่ผ่านมาจีนเลือกส่งทูตน้อยไปเชื่อมสัมพันธไมตรีกว่าสิบประเทศทั่วโลก
กระทั่งหลายร้อยปีผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจีนกลายเป็นสาธารณรัฐ
โดยครั้งนั้นญี่ปุ่นต้องควักเงินจ่ายค่าธรรมเนียม ยี่สิบเก้า ล้านบาท
ปีเดียวกัน หลิงหลิงกับฉิงฉิงได้ประสานทางการทูตกับสหรัฐ และเป็นที่พูดถึงอย่างมาก
ซึ่งนอกจากจะมีค่าใช้จ่ายพื้นฐานราว สามสิบ ล้านบาท ยังมีข้อแม้อื่นๆอีกด้วย คือ
สามารถดึงดูดให้เด็กๆและผู้คนเข้าชมสัตว์น้อยน่ารักขนปุยที่หาชมได้ยาก
และส่วนมากจะมีแค่ในประเทศจีน
แต่ก็ยังนำมาใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในช่วงที่จีนระหองระแหงกับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
เป็นเครื่องยืนยันว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศจะพัฒนาไปอย่างยั่งยืน
นโยบายต่างประเทศของจีนเรียกกลยุทธ์นี้ว่า

พร้อมกับบอกอีกว่าเป็นนักการทูตที่น่ากอดที่สุดในโลก

ส่วนใหญ่อาศัยในป่าหรือบนภูเขา